ส่วนกลุ่มอันทภัณฑ์จากงานบวชนะคะที่เข้าไปบุกโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
เข้าไปทำร้ายครูจับนักเรียนหอมแก้มเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสังคมเหมือนกันนะคะ
คนก่อเหตุทั้งหมดเป็นกลุ่มมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคน
คุมตัวได้ยี่สิบสี่คนเข้ามอบตัวแล้วหนึ่งคน
ตำรวจจับกุมได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนหลังจากหนีไปกบดานที่อ่างทองนะคะ
สองคนล่าสุดที่ได้ตัวมาเนี่ยให้การภาคเศษให้การตรงกันเลย
บอกว่าเข้าไปยอมรับเข้าไปกับกลุ่มเพื่อน
ดื่มสุราจริงแต่เข้าไปห้ามอืม
ไม่ได้เข้าไปร่วมก่อเหตุ บอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวดูหลักฐานอื่นอีกทีนะคะ
ตำรวจนครบานบางขุนเทียนจับกลุ่มตัวนายเพียรพลเอมชาวนาอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีบุกทำร้ายร่างกายครูนักเรียน
ในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์แถวบางขุนเทียน
คนนี้หนีไปอยู่บ้านญาตินะคะที่อ่างทองจับกลุ่มตัวได้ค่ำเมื่อวานนี้
เบื้องต้นเขาให้การภาคเศษ
จุดที่ยอมรับเนี่ยยอมรับว่าเข้าไปในโรงเรียนจริง
จุดที่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายครูและนักเรียนนะคะ
ต่อมาค่ะอีกหนึ่งคนที่เข้าไปร่วมก่อเหตุในวันนั้นหนึ่งในยี่สิบเจ็ด
ชื่อว่านายสิทธิชัยจรสุข อายุ สามสิบเจ็ด ปี เดินทางเข้ามามอบตัวนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมาเบื้องต้นตำรวจพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียน
ว่าเป็นบุคคลที่เข้าไปในโรงเรียนจริง
นายสิทธิชัยให้การภาคเศษเช่นเดียวกัน
รับว่าเข้าไปในโรงเรียนจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นคนลงมือ
ไปทำร้ายครูไปทำร้ายนักเรียนนะคะ
วันเกิดเหตุเขาเล่าบอกว่าไปร่วมงานบวชตามปกติ
รับว่าดื่มแอลกอฮอล์แต่ไม่ได้เมาค่ะ
หลังมีปัญหากันเรื่องขยายเครื่องขยายเสียงเนี่ย
ทางกลุ่มของตัวเองที่มี ยี่สิบเจ็ด คนวิ่งกรูเลยเข้าไปในโรงเรียน
ตัวเองก็วิ่งเข้าไปด้วยนะคะแต่เพื่อเข้าไปห้ามปราม
ยืนยันไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครไม่ได้ทำลายทรัพย์สินด้วย
หลังเกิดเหตุยังกลับมาทำงานตามปกติเลยนะคะ
กระทั่งมาทราบว่าตัวเองมีหมายจับค่ะก็เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวนะคะ

คือผมเข้าไปห้ามครับจะเข้าไปห้าม
แล้วผมไม่ได้ทำร้ายใครและข้าวของของในโรงเรียน
ทุกสิ่งทุกอย่างคือผมไม่ได้แตะ ไม่ได้แตะต้อง

ครับผมทำงานตามปกติครับผมมีให้ผมเข้ามามอบผมก็มามอบครับ ผมทำงานครับ
ด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะ
บอกว่ากลุ่มก่อเหตุมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ
ก็คือสรุปได้ตัวละยี่สิบหกคน
หนึ่งคนนี้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
และจากการสอบประวัติเบื้องต้นพบว่า

ยอมรับว่าเป็นบุคคลในกล้องวงจรปิดจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนทำร้ายร่างกายหรือว่าไปทำลายทรัพย์สินเป็นสิทธิ์
ตำรวจบอกเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาที่จะให้การได้
หลังสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็จะนำตัวทั้งสองคนไปฝากขังพรุ่งนี้ต่อไป
ส่วนกรณีที่กรมราชธรรมตรวจสอบสารเสพติดจากผู้ต้องหาสองรายเนี่ย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงว่าทางตำรวจมีการตรวจปัสสาวะเบื้องต้น
ซึ่งยาที่ใช้ตรวจเป็นยาที่ใช้เฉพาะตรวจเมดแอมเฟตามีน
ซึ่งไม่พบสารเสพติดส่วนของกรมราชธรรมคาดว่าเป็นการตรวจในอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วก็ไปพบสารเสพติดซึ่งมันไม่ตรงกับตอนที่ทางชุดพนักงานสอบสวนในตรวจสารเสพติดไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนั้นไม่เจอนะคะไปเจอในขณะที่จะเข้าคุกแล้ว
อย่างไรก็ตามยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ทั้งนี้กำชับให้พนักงานสอบสวนทำคดีนี้ให้รอบคอบก่อนสรุปส่งอัยการต่อไป
นอกจากนี้มีรายงานเพิ่มเติมนะคะบอกผู้ต้องหาที่หลบหนีหนึ่งราย
ชื่อว่านายพีรยุทธ์เสิร์ชภูลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาในคดีนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะหกข้อหาด้วยกันนะคะ
พนักงานสอบสวนส่งตัวไปฝากขังสารอาญาธนบุรีศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
จึงถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำต่อไป ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเนี่ยนะคะ
กระทรวงศึกษาที่การสรุปตัวเลขออกมาแล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ย
อยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านบาท ค่าเสียหายจำนวนนี้ยังไม่รวมนะ
เกี่ยวกับค่าทำขวัญคนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครู
พี่รปภนักเรียนที่ถูกจับหอมแก้มบางคนก็ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะ
อันนี้ยังไม่รวมค่าทำขวัญนะเฉพาะค่าเสียหายที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็มอบหมายให้แล้วนะคะให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาเรื่องฟ้องแพ่ง
เพราะไม่อยากให้ครูนักเรียนไปฟ้องค่าทำขวัญส่วนตัว
เนื่องจากเกรงว่าจะลำบากก็เลยมอบหมายให้สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ
หรือสทศก็คือคนที่จัดสอบในวันนั้นแกดแพทนี่นะคะ
เป็นผู้ฟ้องร้องแทนเพื่อให้คู่กรณีชดใช้ค่าเสียหาย
ให้ผู้จัดสอบหรือโรงเรียนเรื่องนี้คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จ
จะสรุปได้มีความคืบหน้าเนี่ยนะคะประมาณสองสัปดาห์ค่ะ